ช่วงนี้มาดูอุบัติเหตุทางน้ำคุณผู้ชมฮะ
คือที่มหาสารคามเนี่ยเขามีแข่งเรือยาวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
วันก่อนเพิ่งมีไปไงที่เสียชีวิตไปสอง
อันนั้นวันซ้อมใช่ไหมพายสิบเอ็ดจมหายขึ้นมาได้เก้า
อีกสองเสียชีวิตแล้วรอบนี้ค่ะ
นี่ฮะจมหายไปสามราย
คือเป็นจังหวะกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ
เป็นช่วงที่ชิงอันดับสามกันอยู่
ถ้าอย่างนี้จังหวะเข้า โอ้โหจ้วงใหญ่เลยจ้วงใหญ่เลย
เรือลำนี้ไปชนตอหม้อฮะเรือแตกจมเลยฮะฮะ

เป็นจังหวะที่เรือเนี่ยจมไปแล้วอับปางลงไปแล้วครับ
เหตุเกิดประมาณสักบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
ในงานประเพณีแข่งขันเรือยาวออกพรรษา

คือไม่ได้เงยมองข้างหน้าหรอกคนที่จะเห็นคือคนคัดท้าย

แต่นี่เดี๋ยวจังหวะนี้อยากให้ทีมงานปล่อยภาพไปเรื่อย
เอาจริงภาพตอนชนมันจะเห็นไม่ชัดมากนะ
เรือลำนี้ ใช่แล้วเดี๋ยวดูจังหวะพอไปถึงตอม่อ บี้กันมาเลย
แหลมตรงหัวเรือข้างหน้ามันเหมือนกับชน
แต่ภาพมันเห็นแบบมันไม่ค่อยชัดเจน
เดี๋ยวดูนะว่าจะแบบไปถึงไหมนะคะมุมนี้
อันนี้จังหวะนี้ เออ เนี่ย เนี่ยลำทางขวาเนี่ยกำลังจะแซงฮะ

กันใหญ่เนี่ยต่อหม้อนะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูนะ ดูนะ ดูนะ
เนี่ยภาพมันจะเห็นไม่ค่อยชัดแล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะคะ
ปลายปลายตรงนั้นแหละฮะตรงนั้นน่ะคือชนแล้ว พอชนปุ๊บก็นำมาซึ่งภาพนี้เลย
จมลงไปเลยครับ โอ้โห มีอยู่สี่สิบฝีพายนั้นน่ะ
คือการแข่งขันนี้จัดขึ้นในแม่น้ำชีครับ
ที่วัดท่าตูมวารินอำเภอเมืองมหาสารคาม
เรือลำที่อับปางไปเป็นเรืออินแปลงจากกาฬสินธุ์
อย่างที่บอกคือมาแข่งชิงที่สามครับจังหวะนั้นน่ะ
แล้วก็แม่น้ำชีตอนที่แข่งเนี่ยนะโอ้โหไหลเชี่ยวแรงเลย
จังหวะจะเข้าเส้นชัยเมื่อสักครู่คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้ว
ตอนหัวเรือมันไปชนต่อหม้อครับ
เรือแตกปุ๊บฝีพายกระโดดน้ำหนีเอาตัวรอดกัน

ก็รอเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำแล้วก็เรือที่ร่วมแข่งขันด้วย

แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เกาะไว้ได้ไง
คนจมหายไปมีนายอนุพงศ์อายุสามสิบปี

และนายบัณฑิตคนนี้ไม่ทราบอายุครับ

จังหวะจ้วงมาจังหวะสุดท้ายทุกคนออกแรงเต็มที่
พอเรือชนคว่ำไปปั๊บล่มไปปั๊บ

จังหวะเหนื่อยอะ เออเหนื่อยกำลังเหนื่อยเหนื่อยอะ มันหมดแรงแล้ว
ตอนจ้วงเนี่ยคือใช้กำลังแขนเยอะแล้วไง ใช่ค่ะ
แล้วพอจมน้ำไปจะให้ไหว้ต่อโอ้โหบางคนไม่ไหวแล้วแรงหมดแล้วฮะ
แล้วทันทีที่ญาติของผู้สูญหายทั้งสามคนทราบเรื่อง
คุณผู้ชมมารีบมาเลยมายังที่เกิดเหตุครับ
ไปพูดคุยกับคุณพ่อและคุณแม่บุญธรรม

ท่านบอกว่างานแข่งเรือที่วัดท่าตูมวารินแห่งนี้

ปีนี้เป็นปีแรกเลยครับในรอบสามปี
ส่วนลูกลูกอนุพงศ์เนี่ยนะ
ก็ไปทำมาค้าขายและทางทีมงานเพิ่งจะมาชวน

โดยก่อนแข่งก็ได้บอกกับลูกว่า
ลูกเอ้ยรักษาเนื้อรักษาตัวดีนะ

เดี๋ยวผมขอไปแข่งครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ

ก็เลยเขาให้มาช่วย ค่ะ
จะมาขอแข่งครั้งสุดท้ายแล้วแม่
บอกว่าแม่มีรางสังหรณ์ในใจอยู่แล้ว

ในใจอยากบอกลูกเหลือเกินว่า

ลูกเอ้ยยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ

แต่แม่เนี่ยไม่ได้พูดไปครับคุณผู้ชม
ตอนนี้คุณแม่ได้แต่ภาวนาขอให้
ลูกชายก็คือนายอนุพงศ์ปลอดภัยครับ
ส่วนภารกิจการค้นหาผู้สูญหาย

ทีมค้นหาเขาค้นหาอยู่หลายชั่วโมงนะ
แต่น้ำในแม่น้ำชีที่ระดับน้ำก็สูงอยู่แล้วด้วย

เลยต้องยกเลิกภารกิจไปในช่วงค่ำครับ
เดี๋ยววันนี้นะเก้าโมงเช้า
เขาจะเริ่มค้นหากันต่อกับสามคนที่ศูนย์หายไป
ทั้งคุณอนุพงศ์ทั้งคุณสุนันและคุณบัณฑิตครับ
คือเหนื่อยผมเชื่อเลย
จังหวะนั้นเนี่ยคือจะคว้าอะไรก็คว้าไม่ทัน
ตัวเองเหนื่อยอะเต็ม ที่แล้วอะ เนี่ยฮะ ใช่ เนี่ย คุณผู้ชม
ผม เชื่อว่า แฟนข่าวและพวก เราทั้งสามคน แต่เอาจริงๆนะ เออ
สงสัยว่าทำไมไม่ใส่เสื้อชูชีพหรือเสื้อพยุงตัว
แต่เข้าใจว่าเวลาแข่งเนี่ยถ้าเกิดใส่เสื้อชูชีพ

คือบางทีร่างกายมันจะต้องแบบว่าลู่ลม
ใช่ต้องลู่ลมด้วย ให้ได้แบบเร็วไปข้างหน้าให้ได้เร็ว
แต่เอาจริงนะพอดูคลิปนี้คุณผู้ชม
นี่น้ำแข็งเข้าไปดูไปดูในคอมเมนต์
เดี๋ยวถ้าสมมุติเกิดทันเดี๋ยวจะขึ้นคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมดู
แต่เล่าให้ฟังก่อนละกันในมุมของคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาไปร่วมงานเขาเห็นภาพทั้งหมดเนี่ย
มีคนมาโพสต์เอาไว้ด้วยนะ เอาเอาตอน
ตอนหลังมาตอนตอนต้น ตอน
ต้นละเอาไว้แล้วกันตอนต้นละเอาไว้แล้วกัน
คือเขาแค่บอกว่าผมมาอยู่ในเหตุการณ์
เพราะผมไม่เห็นมีใครไหว้ขึ้นฝั่งสักคน
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นมุมโค้งพอดี

คนหมดกำลังเพราะว่าต้องการเอาชนะ เมื่อเรือล่มเนี่ยมันหมดแรงต้านกระแสน้ำวน
แล้วเขายังบอกว่าแบบสาธุขอให้เทวดาช่วยเถอะผมมาตั้งใจจะไปมอบรางวัลแทนนะ
แทนรัฐมนตรีท่องเที่ยวแล้วก็ถ้วยชนะเลิศก็เลยมอบให้ทีมงานเนี่ยไปแทน
คือแบบพอเห็นข่าวนี้แล้วก็รู้สึกเศร้าคุณผู้ชมลองอ่านข้อความดูสิ ครับ
คือเมื่อกี้เห็นกระแสน้ำไหมกระแสน้ำเนี่ยคือตรงที่ไม่ได้แข่ง
เห็นน้ำมันไหลไหมนะคุณผู้ชมเห็นน้ำไหลไหม น้ำมันไหลแรง เออ
น้ำมันไหลแรงด้วยคุณผู้ชมฮะแล้วคนเนี่ยจังหวะสุดท้ายเนี่ย
จะเข้าเส้นชัยเนี่ยมันสปรินต์อะถ้าเป็นวิ่งก็สปรินต์ถ้าพายก็จ้วงกันสุดชีวิตละ
ฟังข่าวนี้แล้วใจไม่ค่อยดีแต่ก็ยังภาวนานะ
เกาะอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้เจอปลอดภัย
ขอให้เจอปลอดภัย ทั้งสามคนเลยนะคะ